ตอนนี้อีสานก็ท่วมหนักเช่นเดียวกัน
ดังสุภาษิตที่ว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง
เช่นเดียวกันน้ำเชี่ยวอย่าขับรถฝ่าไป

ถูกต้องเนี่ยหนุ่มต่างชาติคนนี้เขาเตือนแล้วว่าอย่าขับรถฝ่าไปสุดท้าย
ไม่รอดสภาพเป็นแบบนี้ฮะ
ขนาดเป็นบิ๊กไบท์เครื่องแรงขนาดไหนก็ต้านทานกระแสน้ำไม่ได้
น้ำสูงขนาดนี้แถมยังไหลแรงแบบโอ้โห

น้ำซัดแล้วก็รถเนี่ยมันทับขาลุกขึ้นมาไม่ได้
คลิปนี้ผู้สื่อข่าวถ่ายได้พอดีครับ
สุดท้ายล้มอยู่แบบนี้เกือบจะโดนน้ำพัดไปทั้งคนทั้งรถแล้ว
ตรงนี้เป็นเส้นทางนะครับระหว่างบ้านเมืองเก่าไปยังบ้านกำแพงของ
ตำบลบ้านยางอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมินะฮะ
ด้วยความที่เขาอาจจะไม่ชำนาญทางแหละนะครับแล้วก็ไปเจอกระแสน้ำพยายามจะขี่ลุยไป
ชาวบ้านทหารพยายามตะโกนเตือนตะโกนบอกแต่ว่าก็เร่งเครื่องไปแล้วก็ต้องการจะแซงรถทหารไป
ทหารเนี่ยเขาเอารถเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านออกจากพื้นที่กันสุดท้ายถูกน้ำพัดไป
เกือบตกข้างทางเกือบไหลไปกับกระแสน้ำแล้วนะฮะรถก็ทับขาลุกขึ้นมาไม่ได้
ทหารที่อยู่บนรถเห็นเหตุการณ์กระโดดลงไปช่วยสุดท้ายช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
หนุ่มต่างชาติก็ขอบคุณใหญ่เลยสุดท้ายขอติดรถทหารไปด้วยครับ
ลงฝั่งตรงข้ามแล้วก็ปลอดภัยครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหช่วงเมื่อวานเนี่ยนะมิตรภาพเนี่ยคุณผู้ชมน้ำท่วมสูงแบบนี้รถติดยาวกันหลายกิโลครับ
สาเหตุที่น้ำท่วมเนี่ยนะฮะมันเกิดจากที่น้ำล้นออกมาจากประตูระบายน้ำเขื่อนโพเตี้ยแล้วก็เขื่อนคนชุม
ทำให้น้ำมันล้นตลิ่งของลำตะคองหลากเข้าท่วมพื้นที่รอบ
แต่จุดที่มันน่ากลัวคือบริเวณใกล้เคียงมันมีบ่อจราเข้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่
แล้วบ่อจราเข้เขามีจราเข้มากกว่าหนึ่งพันตัวแล้วตัวใหญ่ทั้งนั้น
ตอนนี้แม้ว่าน้ำยังไม่ท่วมไปถึงบ่อแต่ว่าก็ต้องมีการเตรียมแผนอบพยพจราเข้ครับ
เจ้าของบ่อคือนางสาวอ้อมแทร่แต้เขาบอกว่าตอนนี้เขาเลี้ยงจราเข้มาสองปีแล้ว
บางตัวมันยาวต้องสองเมตรครึ่งเนี่ยจริงเนี่ยตัวขนาดนี้มันต้องจับไปขายแล้ว
แต่ว่ามันเจอโควิดระบาดทำให้การขนส่งไม่ได้และขนจราเข้ออกไปขายไม่ได้
ก็เลยตกค้างอยู่ที่บ่อถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยมูลค่าประมาณสิบล้านบาท
ตอนนี้ต้องจัดเวรยานเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วไหลท่วมไปถึงบ่อ
ต้องขนย้ายวิธีการคือต้องเอาไฟฟ้าช็อตจราเข้ให้สลบก่อน
แล้วก็ขนย้ายใส่รถบรรทุกออกไปไว้ที่อื่นเพื่อความปลอดภัย
ป้องกันไม่ให้จราเข้นั้นหลุดลงไปสู่ครองศาล
ธารณะเดี๋ยวจะไปกัดอันตรายกับชาวบ้านนะครับ